ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักช่วงนี้จะวุ่นวายอยู่กับการงานธุรกิจ
การหาผลประโยชน์หารายรับ
แทบไม่มีเวลาใส่ใจคนรักหรือคู่ครอง
แต่คู่ครองหรือคนรักคอยช่วยเหลือด้านการงานการเงิน

สุขภาพควรระวังเรื่องอาหารเป็นพิษผิดสำแดง
ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนเป็นบางระยะหลีกเลี่ยงการดื่มสุราเมรัย
การเงินผลงานจะช่วยสร้างให้มีรายได้ดีขึ้น
จะมีรายได้พิเศษเข้ามาด้วยสภาพคล่องทางการเงินพอใช้
จึงควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดี
การงานต้องระวังการเจรจาหรือการแสดงความคิดเห็นใด
ซึ่งอาจนำความขัดแย้งหรือปัญหามาสู่ความสัมพันธ์
กับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานต่างเพศ ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี